ทุกผู้ชมครับที่มุกดาหารนะครับที่มหาสรคามนะครับ
มีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าโอ้โหน่าเศร้าจริงนะครับ
เขามีขบวนแห่นาคกันอยู่แล้วมีรถโม้ปูนเนี่ย
แห่โค้งกวาดถนน แล้วก็พุ่งไปโดนขบวนแห่นาค
เดี๋ยวดูนะฮะเหตุการณ์นี้นะครับ คือจังหวะเนี้ย
เขาตั้งขบวนกันอยู่ รถโม้ปูนมาไปพุ่งชนรถคันอื่นด้วย ค่ะ
แล้วก็นี่ฮะเสยมาโดนขบวนแห่นาคตรงนี้
นาคก็อยู่บนหลังรถกระบะ มีญาติพี่น้องมีคุณแม่อยู่ด้วย
แล้วพุ่งแบบนี้นะครับเหตุการณ์นี้เนี่ย
มีคนตายไปสาม บาดเจ็บอีกสิบสามคน
คนขับรถโม้ปูนฉวยจังหวะชุลมุนหลบหนีไปนะฮะ
โอ้ โอ้ยหลาย โอ้ยาย

ภาพที่ชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้นะครับรถโม้ปูนหลุดโค้งไปชนรถขนดิน
แล้วรถขนดินก็พุ่งถลายไปชนขบวนแห่นาคนะฮะ
กำลังตั้งขบวนกันอยู่เลยนะครับมีคนเจ็บคนเสียชีวิตนะครับ
คนละหนกันเลยล่ะ นี่ชาวบ้านก็มาช่วยกันฮะโอ้โหดิ
ตอนนั้นก็ต้องช่วยเอาคนเจ็บเนี่ยที่ กระเด็นเข้าไปใน พวกใต้ท้องรถต่างๆเนี่ยเอาออกมาจากใต้ท้องรถ
ค่ะ แต่เสียชีวิตไปสามนะครับบาดเจ็บอีกสิบสามนะครับ
บางคนร่างยังติดอยู่ใต้รถโม้ปูนเลยนะฮะ รถมันหนักฮะยังออกมาไม่ได้
ต้องรอเจ้าหน้าที่ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ
ยี่สิบเจ็ดมีนาคมที่ถนนเชียงยืนคำใหญ่ บ้านหนองนาไร่เดียวตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชม
จังหวัดมหาสรคามนะครับ สพชื่นชมก็ลงมาพื้นที่เกิดเหตุนะฮะ
รถโม้ปูนก็นี่ฮะ พลิกตะแคงอยู่ตรงนี้นะครับข้างทาง
ไม่เจอคนขับนะครับชาวบ้านบอกเห็นกระโดดลงจากรถช่วงชุลมุนกันแล้วก็หนีหายไปเลย
ตายไปสามเจ็บสิบสามนะครับ แล้วก็เจ้าภาพเอง คือเจ้าหน้าที่บอกมาตรวจสอบแล้วเนี่ย
พบว่า ในส่วนของการตั้งขบวนแห่นาคไม่ได้ขออนุญาตเรื่องการตั้งขบวนแห่บนพื้นถนนด้วยนะครับ
แล้วก็มีการบอกกับทางผู้นำว่าจะแห่ตอนบ่ายสามโมง แต่เคลื่อนขบวนออกไปก่อนด้วยยังไม่ถึงเวลา
คนขับรถขนดินนะครับบอกว่าตอนที่เห็นขบวนแห่นาคตอนนั้นก็ชะลอแล้วแล้วก็จอดข้างทาง
แต่ว่ารถโม้ปูนตามหลังมาเนี่ยพุ่งมาอย่างแรงนะฮะมาชนรถเขา
นี่แหละครับผมกับมากับมาจอด ไว้ผมเห็นรถโม่มาเร็ว
ผมเลยจอดเลยรถโม่ก็เลยเสียหลักเข้าโค้งเสียหลักมาเร็วครับ
ก็เลยมา ทาบเข้าข้างรถไปตกคลองพุ่นแล้วครับ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับก่อนเกิดเหตุนะครับ
เมื่อวานนี้สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีรถโม้ปูนคันสีเขียวเดี๋ยวดูนะ
นี่ไปแล้วนะฮะ วิ่งผ่านกล้องวงจรปิดไป
เดี๋ยวดูนะฮะฟื้อไปนี่คันนี้นะครับ เพียงเสี้ยววินาที
จะเห็นชาวบ้านลูกเด็กเล็กแดงวิ่งหน้าตาตื่นเดี๋ยวดูนะฮะ
คือน้องเขาเห็นเหตุการณ์แล้ว ที่รถโม้ปูนไปพุ่งชน ค่ะ
ไปชวนขบวนแห่นาคทีนี้ชาวบ้านก็โอ้โหโอละหมานเลยนะครับ
สิบสี่นาฬิกาสามสิบสองนาทีจะเห็นรถกระบะที่มีนาคนั่งอยู่หลังกระบะนะฮะ
แล้วก็ผู้หญิงคนนึงแล้วก็ผู้ชายที่นั่งกางร่มให้กับนาคเนี่ย
ขับมาจอดชิดข้างทางซึ่งกระบะคันนี้ถูกชนท้ายมาเรียบร้อยแล้ว
โดยรถขนดินที่พุ่งชนนะฮะ
แต่เจ็บหนักคือคนที่อยู่ข้างล่างขบวนแห่ ค่ะ
ที่รถโม้ปูนกับรถขนดินพุ่งถลายไปแล้วก็ไปชนไปทับเขา
นี่ฮะนี่เป็นรถที่พ่อนาคขึ้นไปบนหลังหลังกระบะนะครับ
รถโม้ปูนทางอบตก็เอาเครื่องจักรกับแบ็คโฮเนี่ยมายกขึ้นไปนะครับ
เป็นรถของกลางในคดีนะฮะก็ต้องเอาไปอายัดเอาไปตรวจสอบก่อนนะครับ
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นทางโค้งยาวฮะหักศอกนิดนะครับ
ก็อันตรายแล้วครับเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเห็นไหมโค้งแบบนี้เลย
มาแบบไม่เบรกนี่ยุ่งเหมือนกันนะฮะ สาดโค้งมาอย่างนี้ได้เลยนะฮะ ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยด้วยนะครับ
แล้วมีผู้เสียชีวิตตลอดเลย นี่ขับมานี่เห็นไหมจังหวะโค้งซ้ายหักศอกอย่างนี้เนี่ย
เห็นอีกทีถ้าเห็นข้างหน้าเนี่ยเบรกตัวโก่งเลยนะฮะ
ถ้าเร็วนี่เบรกไม่ทัน แล้วรถโม้ปูนอย่างหนักอะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้บอกว่า อยู่ในบ้านนะฮะตอนนั้นอยู่ในบ้าน
นี่ฮะ สักพักได้ยินเสียงรถกันแบบโอ้โหชนสนั่นเลยนะครับก็เลยออกมาดู
พบว่าตอนนั้นถูกชนกันแบบคนเกลื่อนถนนแล้ว
โชคดีที่รถของนาครถกระบะเนี่ยไม่มีใครเจ็บ
ถูกชนท้ายเล็กน้อยนะ แต่จากนั้นทางเจ้าภาพงานบวชนาคเขาก็
เคลื่อนขบวนเข้าไปต่อนะเขาก็เปลี่ยนรถแล้วก็แห่ไปแล้วก็บวชกันต่อ
คุณจ๋าแจ่มสี ไปพบกับครอบครัวของหนึ่งในสามที่เสียชีวิตนะครับ
หนึ่งในนั้นนี่ฮะก็คือคุณป้าถวินวิชาผาอายุห้าสิบหกปี
เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับตั้งศพเอาไว้ที่บ้านนะฮะ
สามีบอกว่าก่อนจะมีงานบวชเมื่อวานเนี่ย ทางสามีเองก็มีลางสังหรณ์เกิดขึ้น
คือฝันว่าภรรยานอนโบกมือขอความช่วยเหลือใต้ท้องรถ
ไม่รู้อยู่ที่ไหนเหมือนกับอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆ ค่ะ

เมื่อวานนี้ สามีของ คุณป้าถวินบอกไม่ได้ไปร่วมงานบวชด้วยนะครับ
แล้วได้ยินเสียงขบวนแห่นาคเนี่ยผ่านหน้าบ้านตัวเองไป
ไม่นานเสียงเงียบลงทีแรกคิดว่าเอ๊ะหรือมีใครทะเลาะกันหาเรื่องกัน
ก็เลยเสียงเงียบไป ก่อนจะมีคนตะโกนเสียงดังบอกรถชนรถชน
แล้วเพื่อนบ้านเนี่ยวิ่งมาบอกบอกว่าเมียเขาเนี่ยถูกรถชน
แล้วตอนนี้ติดอยู่ใต้ท้องรถ
อันมีคนหนึ่งแล่นไปบอก ผมกินข้าวอยู่ ว่ารถชนแล้วว่าซั่น
อยู่ใต้ท้องรถว่าท่านดึงออกว่าท่านไหนอยู่ว่าท่าน
ผมก็ได้ย่างมานั่นล่ะ
ตอนที่มาเจอตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ คุณป้าเขามีสติไหมคะหรือว่าเป็นไง
มีอยู่ครับ พูดคุยได้ไหมตอนนั้น บ่ครับเพียงแต่หันใจได้สิครับ
ส่วนงานศพอีกบ้านหนึ่งนะครับ
ก็คือนางโสภาแก้วแสนเมืองอายุห้าสิบสามอีกงานหนึ่งก็คือนางสุบันพันเดชอายุห้าสิบ
ญาติญาติทั้งสองศพบอกเป็นเสียงเดียวกัน
ว่าคนขับรถโม้ปูนเนี่ยมาอย่างเร็วแล้วก็ประมาทด้วย

จับรถนาค ท้ายรถน่ะ เดิน
ค่ะอาจจะมาเร็วไหม มาเร็ว
เขาบอกมาเร็วเพราะว่ามันมีรถอีกคันนึงไง
ล้อหรืออะไรไม่รู้หกล้อสี่ล้ออะไรนี่แหละ
แม่ก็ไม่ค่อยได้ดูหรอกมันตกใจมือสั่นอยู่อย่างนี้
มันนี่ประมาทอยู่ตรงแนวมันขี้แห้ง ทางโค้งขี้แห้งนั่นก็ประมาณตัว
ถ้าคงไหม
คือถ้าไม่เร็วสักอย่างเนี่ยหนักมันก็เป็นเบาได้นะ
บอกว่าได้กำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่แล้วให้ไปเข้มงวดเรื่องการปรับปรุงถนน
หรือว่าหาทางลดความเสี่ยงหน่อย ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันมีเหตุเกิดขึ้นอีก

ทางมันโค้งมากจริงนะคะ ใครมา
โอ้โหใช่ไหมแบบไม่เบรกเลยอะ
หรือไม่ชินเส้นทางนี่หลุดโค้งได้นะครับ

คนขับรถโม้ปูน อาศัยช่วงชุลมุนชาวบ้าน

มามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพชื่นชม

ชื่อนายวรรณชัยศรีมูลมาศ

กับ พนักงานสอบสวนสพชื่นชม

ทุ่มนึงมาพบพนักงานสอบสวน
นายวัญชัยคนขับรถโม้ปูนบอกว่า

เลยหนีไปตั้งหลักก่อน
ส่วนใหญ่มักจะได้ยินข้ออ้างแบบนี้อยู่บ่อย
ตามสูตรเลย ตกใจขอไปตั้งหลัก
แล้วตรวจวัดประมาณแอลกอฮอล์เนี่ยเป่าจะขึ้นไหมเนี่ย
อย่างนี้ต้องตรวจเลือดนะฮะตำรวจต้องตรวจเลือดนะว่าเมาหรือเปล่า
ล่าสุดตอนนี้แจ้งไว้สามข้อหาก่อนนะครับ
ก็คือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายต่อกายและจิตใจทรัพย์สินเสียหาย
แล้วก็หลบหนีด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องไม่แจ้งเหตุในทันทีต่อพนักงาน
เพื่อให้การช่วยเหลือตามสมควร เรื่องขับแล้วก็หลบหนีพอเกิดอุบัติเหตุ
มันก็น่าสลดใจงานบุญงานบวชนะคะ
เมาแล้วขับเดี๋ยวรอผลนะเมาแล้วขับเนี่ย
โอ้โหสามศพกับสิบสามคนที่บาดเจ็บ